หลังจากที่ปฏิบัติภารกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือ
หมูป่า สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายได้สำเร็จ
ทำให้ชื่อของหน่วยซิลได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น

ใช่แล้วค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการฝึกที่แข็งแกร่งแล้วก็โหดที่สุดอีกหลักสูตรหนึ่งเนี่ยนะคะ
วันนี้เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวพาไปดูบรรยากาศ
เพราะว่ามีการคัดเลือกวันแรกนะคะสำหรับคนที่จะมาเป็นหน่วยซิลนะคะ
ปีนี้มีทหารที่เข้ารับการคัดเลือกทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นาย
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดี ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานเข้ามาจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ

ผู้สมัครทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนนะคะ จะต้องเข้าผ่านการทดสอบร่างกายนะ
ทั้งเรื่องของการดึงข้อการยึดพื้นนะคะรวมไปถึงในขณะนี้ค่ะ
ที่มีการวิ่งทดสอบในระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะคะ
เพื่อที่จะทดสอบขีดความสามารถของผู้สมัครแต่ละคน
และก็ให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือค่ะ
ผู้สมัครเข้าเป็นนักเรียนนักตำลายใต้น้ำจู่โจม
หรือว่าหน่วยซิลจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาย
ซึ่งมาจากกองทัพเรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นาย
กองทัพบก ยี่สิบสี่ นาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เจ็ด นาย
กองบัญชาการกองทัพไทยสี่นายกองทัพอากาศสี่นาย
กำทดสอบด้วยการวิ่งระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย เมตรในระยะเวลา เจ็ด นาที
หรือว่าจะต้องวิ่งรอบสนามสี่รอบด้วยกันนะคะ
และนี่ก็เป็นหนึ่งในบททดสอบวันแรกของการคัดเลือกเป็นผู้สมัครเป็นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ซึ่งจากที่เมื่อช่วงเช้ามีการทดสอบยึดพื้น สามสิบ ครั้งในเวลา สอง นาที
ลุกนั่ง สี่สิบห้า ครั้งในเวลา สอง นาที
ซึ่งผู้สมัครทุกคนนั้นใจเต็มร้อยค่ะ

เพราะว่าสนามนี้มีผู้แข่งขันจำนวนมาก
และที่สำคัญก็คือการแข่งขันกับขีดความสามารถของตัวเองค่ะ
หนึ่งในผู้สมัครจากนาวิกโยธินกองทัพเรือนะคะ
ได้มีการเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังจากที่ผ่านการทดสอบวิ่ง หนึ่งพันหกร้อย เมตร
ด้วยระยะเวลา ห้า นาที สี่สิบเจ็ด วินาที
ว่าเตรียมตัวมามากกว่าหนึ่งปี
การผ่านการทดสอบวันแรกทำให้มั่นใจมากขึ้น
เพราะว่าด่านสำคัญคือการว่ายน้ำหนึ่งไมล์ระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เกินครับ เกิน สองคน
เข้าพร้อมกันป่ะเมื่อกี้ ไล่ๆกัน

ขึ้นมาเยอะเลยครับ สู้อะไรพรุ่งนี้ สู้ครับ ไม่เหนื่อยละ ไม่เหนื่อยเลยครับ มีมี

แต่ในสนามนี้นั้นมีไว้เพื่อคนที่พร้อมนะคะ ทหารเรือนายนี้ทำเวลาไป เจ็ด นาที หก
วินาทีเขาบอกว่าไม่เสียใจนะคะเพราะว่าทำดีที่สุดแล้ว
ปีหน้าถ้าร่างกายพร้อมก็จะกลับเข้าสู่สนามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นการวิ่ง หนึ่งจุดหก หรือหนึ่งไมล์บกครับ ครับ มีทั้งหมดสี่รอบด้วยกันครับ
ใช้เวลาเจ็ดนาทีครับ ตอนนี้ก็ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน
หกวิ รู้สึกไงบ้างไม่ทำก็ไม่ได้ เกินไปหกวิครับ ครับ
ปีหน้ามาใหม่ไหม ไม่แน่อาจจะมาใหม่ครับเพราะอายุยังไม่เกินครับ ครับ
ปีนี้กองเรือยุทธการเปิดรับ หนึ่งร้อย อัตรานะคะ แบ่งเป็นกำลังพลจากกองทัพเรือ แปดสิบเก้า
ตรา แล้วก็นอกเหล่าอีก สิบเอ็ด อัตรา

โดยเฉพาะกองทัพบกที่รับห้าอัตรา
แต่มีผู้สมัครมากถึง ยี่สิบสี่ นายด้วยกันค่ะ
นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
รุ่นที่ สี่สิบห้า ซึ่งฝึกเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ที่มาสมัครทั้งหมด หนึ่งร้อยหก คน
แต่ว่าผ่านการทดสอบเพียงแค่ ยี่สิบห้า นายเท่านั้น
ส่วนปีนี้ค่ะมีผู้สมัคร หนึ่งร้อยหกสิบแปด นาย

จะต้องมารายงานตัวกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

เบื้องต้นทุกคนจะเป็นเพียงแค่อาสาสมัคร
นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมเท่านั้น
แต่หลังจากที่ฝึกไปสี่สัปดาห์แรกนะคะ
จึงจะได้รับรหัสในการเข้าเป็นนักนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมอย่างเต็มตัว

วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันธรรมพักดีด้วยนะ

แต่การที่จะจบหลักสูตรซิลยากกว่าค่ะ
เพราะว่ามันหินเหลือเกิน
เขาบอกว่าเข้าไปหลักร้อยจบหลักสิบอะ

ปีนี้สมัคร หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอา หนึ่งร้อย แล้ว หนึ่งร้อย เนี่ยจะจบมากี่คน